คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะสำหรับหนุ่มกันค่ะ
หนุ่มกันกันตะถาวรนะคะเพราะว่าล่าสุดนะคะ
อย่างที่ทราบกันเนี่ยค่ะก็เตรียมตัวเป็นคุณพ่อเต็ม
ใช่นะคะแปดเดือนกว่าแล้ว
คุณผู้ชมนอกจากเตรียมจัดแจงเรื่องฝากคงฝากครรภ์นะคะ
ค่ะ ล่าสุดค่ะทุบบ้านเลยค่ะทุบบ้านนะคะ
เพื่อที่จะทำบ้านให้ลูกคุณผู้ชมค่ะ คือต่อเติมในส่วนที่ให้ลูกอยู่
ถูกต้องต้อนรับลูกชายคนแรกไปแล้วนะคะจริงแล้วคือเมียเขาก็สั่งมาอีกทีนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดค่ะสิ่งที่คุณกันกังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คือ
เรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะที่เกี่ยวกับเด็กนี่แหละค่ะ
กลัวจะมีปัญหาเกิดขึ้นช่วงหลังคลอดนะคะเพราะว่าบ้านที่อยู่เนี่ยค่ะ
ไฟฟ้าดับบ่อยซะเหลือเกินค่ะแต่ก็ได้ยื่นเรื่องไปที่การไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ต้องรอดำเนินการกันต่อไปอย่างที่เขาโพสต์นี่แหละค่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้ามันจะต้องเกิดปัญหาโดยที่มันไม่ควรจะเป็นปัญหาด้วยซ้ำ
เราควรจะป้องกันและแก้ไขปัญหานั้นก่อนที่มันจะเกิดดีกว่า
ว่าที่คุณพ่อคนหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรได้ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เราจะทำก่อน
นี่ใกล้คลอดมากแล้ววันที่ให้สัมภาษณ์นี่ก็คือเหลือประมาณแค่ สองถึงสาม อาทิตย์ก็จะถึงกำหนดคลอดของคุณภรรยาแล้ว

นี่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมูลค่ามันเท่านี้เลยนะ
แต่ก็ทุบเฉพาะข้างล่างทั้งหมดแล้วทำใหม่หมดเลย ค่ะแหมคุณพ่อเขาขยันนะคะ มาดูอีกคนนึงคุณผู้ชมคุณพ่อลูกสามสุดหล่อ ค่ะ พี่ พีททองเจือไง ใช่ อัปเดตนิดนึงนะคะด้วยความที่ลูกดกนะคะลูกสามคนลูกคนแรกลูกสาวน้องเซย่าค่ะก็มารักษาตัวโรคไทรอยด์นะคะกลับมาจากเกาหลีมาที่เมืองไทยนี่แหละค่ะตอนนี้โอเคขึ้นแล้วนะคะน้องก็มีความเครียดเรื่องอาการไม่สบายน้อยลงแล้วล่ะค่ะ อ๋อ ใคร คะ อุ๊ย ลูกสาวเขาสวย จริง ค่ะค่ะ แล้วก็เตรียมเข้าเรียนมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะซึ่งคุณพ่อให้เรียนทางด้านศิลปะไงนะ คะแล้วก็ทางด้านกราฟิกด้วย อืม อ่า
ส่วนน้องมีย่าแล้วก็น้องโรเตอร์นะคะก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ทุกคนก็เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมในเวลาว่างอยู่เสมอค่ะ
จะว่าไปลูกสาวบ้านนี้สวยคุณผู้ชม
กว่าจะจีบได้เนาะหนุ่มต้อง ฝ่าด่านอยู่นะคะ น่าจะยากอยู่นะ

ต่อมไทรอยด์เนี่ยต่อมเผาผลาญมันทำงานผิดปกติ
น้ำหนักก็ค้างอยู่ตอนนี้น่าจากสิบสี่น่าจะเหลือประมาณสิบ

ห่วงไหมลูกสาวโตขึ้นมาโอ้โห